วานนี้นะคะพระเอกดังของเราพี่เวียกับวิกกี้ภรรยาของเขาค่ะ

ซึ่งลูกคนแรกนะคะก็โอ้โหเป็นลูก
จะพูดจะลูกชายหรือลูกสาวคุณผู้ชมไปดูคลิปเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ
พอได้ลูกสาว
วิกกี้ไม่เคยได้ยินเขาหัวเราะแบบนี้มาก่อนในชีวิตค่ะ แล้วแบบผมแบบ
เขาหัวเราะแบบ
แวะไปที่ไหนแบบคนแบบคนก็ ยิ้มอารมณ์ดี
บุตรคนแรก นั่นหมายความว่าไม่ได้มีคนเดียวแน่ๆ

รับและลูกสาวครั
คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะ
คุณเวียคุณพ่อเนี่ยค่ะ ว่าที่คุณพ่อเฮมากเลยอะ เฮลั่นทุ่ง

ดูจากการดีใจของคุณพ่อนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะคุณพ่อได้ลูกสาว

ดีใจมากค่ะคุณผู้ชมด้วยความที่บ้านของพี่เวียมีแต่ผู้ชาย
อยากได้ ลูกสาว ฟิล อ้อนๆบ้างเหมือนกัน ค่ะ แวะไปที่ไหนแบบ คนแบบ ค่ะ
ทั้งคู่ก็เล่าย้อนให้ฟังนะคะว่าวันที่คุณวิกกี้ไปอันตราซาวด์ค่ะ
ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าเวียไปหาซื้อบ้าน
ทำเลต่างให้มันแบบเหมาะกับการขยับขยายครอบครัวนี่แหละค่ะ
วิกกี้ก็ไปอันตราสาวเพศของลูกแล้วก็เป็นคนโทรบอกพี่เวียเองนะคะ
เธอบอกว่ารู้มาตลอดว่าป๊าเวียเนี่ยเขาอยากได้ลูกสาวมาก
พอกลับไปหาพ่อคุณปู่วีระที่ขอนแก่นด้วยกันเนี่ยเอ็นดูคุณพ่อสายเหิงจริงนะคะ
หลังจากที่วิกกี้คลอดน้องค่ะเวียบอกว่างานในวงการอาจจะน้อยลงนะคะ
ไม่ใช่ไม่รับงานเลยยังรับอยู่ค่ะ
แต่ต้องเป็นงานที่ไม่หนักมากไม่ใช่งานแบบระยะยาวค่ะ
ทั้งคู่มีความตั้งใจนะคะว่าหนึ่งปีแรกอยากจะอยู่ดูพัฒนาการของลูก
พูดง่ายก็คือเตรียมเก็บทุกโมเมนต์ของลูกเลยค่ะ
คือถ้าเหมือนคนธรรมดาภรรยาลาคลอด
พี่เวียก็ลาเลี้ยงลูกไปเลยแบบนี้คุณผู้ชม

เบบีที่เป็นลูกสาวคนแรกเนี่ยแข็งแรงไปจนถึงวันคลอดเลยนะคะ
ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการบันเทิงตบมือ
เท่แบบนี้เลยนะ

ได้ลูกสาว เตรียมแบบถือไม้ตะพดแล้วนะ
บุตรคนแรกเป็นลูกสาวเดี๋ยวดูบุตรคนต่อไปจะเป็นเพศอะไร